ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
บอดี้โทรมาเพื่อกดดัน
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ

ผู้สาวขาเลาะ
อยากเป็นผู้สาวอาย
ผู้สาวขาเลาะ สีสมอายบ่ แม่ เอา
ซะจบเพลงเลยนะจ๊ะคุณค่ะ ปรับไปสู่โหมดเด็กป้า

หลังจากที่ลุงชัยไล่ฟังมานี่เป็นไงฮะ
ก็ถูกอะแต่ว่ามันมี เสียงบิดๆหน่อยแค่นั้นแหละ

เสียงไม่ว่ากันนะเราเน้นที่คำเท่านั้น
พี่พัฒน์เขาร้องเพลงให้พี่พัฒน์ฟังบ่อยไหมคะ

เวลากลับไปดึกนี่เขายังมีร้องเพลงให้ฟังไหม

ทำงานด้วยขายของด้วยเขาก็นั่งร้องให้เขาฟัง อืม

พร้อมนะครับ อะมา

เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
น้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สาม

น้องข้าวหอมร้อง

เพราะ

โอเค

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ข้าวหอม ร้องได้ในเพลงที่สาม

ร้องได้ให้ล้าน

เองแม่เพลงนี้ไม่พลาดไม่พลาด ลุงชัยร้องได้แบบนี้ชมหน่อยไหมฮะ
เก่งจริง ข้าวหอมมันสุดยอด ช่วยแม่ เอาละ นี่เก่งอย่างนี้เนี่ย
คุณแม่คุณแม่ว่าไงฮะ ภูมิใจมาก ภูมิใจมาก สบายแล้วลูกเก่งนี้อยู่ยาวลูก
อยู่ยาว แต่ว่าก่อนจะอยู่ยาวต้อง ไปฝึกมาอีก เราหมดเวลาลงนะฮะ
รายการเรามีเวลาเท่านี้น้องข้าวหอมก็มีโอกาสได้ไปซ้อมไปฝึก
เหลืออีกกี่เพลงเหลือกี่เพลงสามลบเก้าเหลือ หกค่ะ หกเพลง เก่งมาก
มาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตตัวน้อย คนนี้นะน้องข้าวหอมคนนี้ได้นะ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบแปด
นาฬิกายี่สิบนาทีเดี๋ยวจบรายการนี้เกมต่อชีวิตคุณชัยยามิชัยรอที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมอยู่
เหมือนกับรายการของเรา ครับ ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะดู ยาวๆไปเลยค่ะ
แล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับน้องข้าวหอมด้วยนะครับ

กลับไปฝึกมาอีกนะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องไห้บ่อยไหม ไม่ค่ะไม่ไม่บ่อยมากพยายามค่ะ
เก็บให้มากที่สุด สู้นะคะค่ะถ้าไม่ไหวก็ร้องบ้าง
บางทีการที่เราเสียน้ำตาก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ไปทั้งหมดอะค่ะ
บางทีมันก็ได้ระบายปลดปล่อยอะไรบ้าง ถ้าคุณพัฒน์รู้สึกแย่ในบางวัน
อยากให้มองพี่ชัยกับพี่ใย ซึ่งไม่ใช่ญาติเลยแต่ดีจริง
อย่างน้อยตรงนี้ก็เป็นกำลังใจนะคุณพัฒน์นะ
นะเป๊กขอเป็นกำลังใจให้คุณพัฒน์อีกคนนึง
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคุณนะ